แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นโรงงานรองเท้า

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
รถน้ำรถดับเพลิงมากันสี่สิบกว่าคัน

พนักงานที่อยู่ในโรงงานนี่หนีตายกันจ้าละวัน
ลองฟังเสียงระเบิดที่มันเกิดขึ้นดูค่ะ
โอ้โหบึ้มขึ้นมาแบบเนี้ย ใช่ค่ะแล้วไฟลุกท่วม ฉีดอยู่บึ้มเลย
เป็นทะเลเพลิงเลยคุณผู้ชม
นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นนะเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักห้าโมง
เกือบห้าโมงครึ่งในอาคารโรงงาน
อาคารที่คุณผู้ชมเห็นเป็นอาคารสูงหกชั้น
อยู่ตรงริมถนนเทพรัฐบางนาตราดกิโลเมตรที่สิบห้าขาออกที่บางพลีของสมุทรปราการค่ะ
ต้นเพลิงเนี่ยมันก็มาจากอาคารนี้แหละอยู่ที่ชั้นสาม
หลังจากนั้นไฟมันลามแบบเร็วมากนะพนักงานที่อยู่ในโรงงานตรงนั้นน่ะ
อยู่เป็นร้อยร้อยชีวิต วิ่งสิคะ โอ้โห ครับ
หนีตายสิคะเอาตัวรอดออกมาแล้วรถน้ำดับเพลิงจอดกันเป็นตับเป็นแนวยาวเลยนะ
เพราะว่ามากันประมาณสี่สิบกว่าคันระดมกันฉีดฉีดฉีดฉีดฉีดฉีดเนี่ยเพื่อควบคุมเพลิงเอาไว้ให้ได้
แล้วเห็นควันที่มันดำพุ่งออกมาจากอาคารไหมคะ
แผ่นรองต่างนี่แหละที่มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยอะ
เชือกเชือกรองเท้าพวกนี้ค่ะ แล้วเสียงระเบิดที่ตามมา
ที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้บึ้มแรกมันไม่ใช่แค่บึ้มเดียวไง
ฉีดอยู่มันก็บึ้มอีกแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะเข้าไปข้างในไม่ได้เลย

กลัวว่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะพังเดี๋ยวจะถล่มเดี๋ยวจะซุดตัวลงมา
ก็ต้องระดมฉีดน้ำอยู่ข้างนอก
เห็นแบบนี้เนี่ยขนาดรถน้ำดับเพลิงมากันสี่สิบกว่าคันนะ
ใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมห้าชั่วโมง
โอ้โห คือไฟไหม้
ถ้าคุมเพลิงไม่ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย

อันนี้ไม่ แน่ใจนะแต่มีความเป็นไปได้นะ ใช่

เพราะว่าทั้งความเสียหายจากไฟไหม้แล้วก็น้ำที่ฉีดเข้าไป
ใช่เพราะว่าเรื่องโครงทรงโครงสร้างต่างเนี่ย
มันส่งผลกระทบแน่นอนนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เขาก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้แบบนั้นป้องกัน
ไม่ให้ไฟมันปะทุขึ้นมาอีกนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าดับไฟกันอยู่ห้าชั่วโมง
มีคนอยู่เป็นร้อยวิ่งหนีตายเอามีใครเจ็บใครตายไหม
ไม่มีนะคะคุณผู้ชม ดีเคราะห์ดีเคราะห์ดี
ไม่มีรายงานเรื่องคนเจ็บคนตายเลย
แล้วอาคารนี้ค่ะให้คุณผู้ชมดูหลายมุมมุมสูง
แล้วก็ให้ดูด้วยนี่ก่อสร้างมานานแล้วนะ
ครับ สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ ครับ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่คุมเพลิงเอาไว้ได้
อันนี้เริ่มไม่เห็นไฟแล้วใช่ไหม

ก็กันเลยนะห้ามคนข้างนอกเข้าไปเด็ดขาด
กลัวว่าโครงสร้างมันจะไม่แข็งแรงแล้ว
แล้วก็จะพังถล่มลงมาระงับใช้อาคารชั่วคราวด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องให้วิศวกรเข้าตรวจสอบเรื่องของโครงสร้าง
แล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเอ๊ะ
ไอ้ไฟที่มันไหม้มาจากชั้นสามต้นเพลิงตรงนั้นน่ะ

แต่เบื้องต้นเขาก็บอกว่าก็คงจะไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
มูลค่าความเสียหายประเมินได้หรือยัง

ใช่ยี่ห้อนี้ครั้งหนึ่งเขาเคยทำให้
คนไทยแฟนบอลมีความสุขจำได้ไหม

ร้องเพลงเขาได้กันทั่วประเทศเลย

เขาคงมีประกันแหละขอให้ฟื้นตัวเร็วครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งคือตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เจอเจ้าของโรงงาน

เช้านี้แล้วเดี๋ยวลงเอ่อลงไปพร้อมกับพอถอด้วยนะคะ ฮะ